คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่พระเอกคนใหม่ของแอปทักษะออนกันดีกว่า
หลายคนลุ้นนะคะเพราะว่าเป็นคู่ที่พระนางเนี่ยต่างวัยกันและเป็นละครที่น่าติดตามอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ
สำหรับน้องต่อธนภพแล้วก็คุณแอฟทักษะออนนั่นเองนะคะ
ขอเกิดใหม่ใกล้เธอกำลังจะออนแอร์แล้วนั่นเองนะคะ
ต่อบอกว่าร่วมงานกับพี่แอฟเนี่ยเป็นเหมือนพาร์ทเนอร์ที่ดีต่อกันเลยค่ะ
พี่แอฟเองก็แนะนำเรื่องการแสดงให้เสมอมีอะไรก็พูดคุยกันแบบตรงค่ะ
หลายคนมองว่าละครยังไม่ลงจอเนี่ยแต่ก็มีแฮชแท็กมาแล้วนะ
นักแสดงหนุ่มบอกว่าเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานแล้วก็อยากให้แฟนติดตามชมด้วย
ส่วนงานภาพยนตร์ที่เตรียมฉายทั้งไทยและต่างประเทศนั้น
แต่เป็นการดีเป็นเพราะว่าจะได้มีเวลาปรับแก้ไขให้มันดีขึ้นอีกด้วยค่ะ
เป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีมากอีกคนหนึ่งของผมเลย
แบบว่าคือทั้งที่เขาโตกว่าเราตั้งเยอะ
แต่ว่าเขาให้เกียรติเราเหมือนเราเป็นเพื่อนเขาเลย
ก็เลยรู้สึกว่าสนุกที่ได้ทำงานกับเขาครับ

เป็นเกียรติแล้วกันครับเวลาได้เล่นอะไรที่มันแบบยาก

ต่อแอปนี้ อ๋อ

จะบ้าเหรอ

แต่ว่าสถานการณ์เรามันเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้

จะทำให้มันสมบูรณ์ขึ้น
แล้วก็คาดว่าทั้งสองเรื่องน่าจะอยู่ปีหน้า

รอติดตามเลยนะคะสำหรับผลงานของน้องต่อ
แล้วก็พี่แอฟเรื่องนี้ขอเกิดใหม่ใกล้เธอค่ะ